คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ
คือที่นั่นเนี่ยระหว่างที่เขากำลังมีการก่อสร้างทางขึ้นไปยังรูปปั้นปู่ฤษี
คุณผู้ชมสังเกตรอยปูนที่มันยังไม่แห้ง

สังเกตดีมันจะมีรอยเท้าเหมือนรอยเท้าเล็กอยู่ค่ะ
มันเล็กขนาดไหนเป็นรอยอะไรไปดูค่ะ
เห็นเพิ่นลงมาเพิ่นถือไม้กันเท้าลงมา ถือแล้วมีถุงยามพร้อม เขาว่าอะมันเลยมาเห็นเอามาเบิ่ง
บ่เห็นเห็น อันนี้ก็เห็นนี่แหละ เห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่ตีนเป็นมนๆเลยสิเห็นแต่ตีนมนๆเลยสิ มันนี่เออแม่นแม่นเห็นเบียร์ อันนี้ก็แม่นเด้ น้อง ใบตองน้องใบตองว่าเป็นรอย อุ๊ย

คุณผู้ชมคิดว่าเป็นตัวอะไรไลน์มาคุยกันก็ได้นะ
แต่พระรูปดังกล่าวที่เห็นในคลิปนี้นะคะท่านบอกว่า

มันก็ดูแล้วมันก็ตีความกันไปหลากหลายนะ
บอกว่าท่านเนี่ยเห็นในคลิปเนี่ยไม่ได้พูดชัดว่าเป็นรือสีนะ
แต่บอกว่าเห็นเดินลงมาถือไม้เท้าและถือย่ามลงมาด้วย
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณผู้ชมฟังหูไว้หูนะ
โดยรอยเท้าที่ปรากฏบนพื้นปูนที่ยังไม่แห้งเนี่ยนะคะ
เป็นบริเวณที่กำลังสร้างทางขึ้นไปยังรูปปั้นปู่ฤษีภายในวัดแห่งหนึ่ง
ในตะบนนาแก่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
เอาล่ะพอภาพแชร์ไปแบบนี้
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นแล้วค่ะ
ยังไงบ้างบอกว่าเป็นรอยเท้าหนูนา

บางคนบอกเป็นกระรอกกระแต
เอาก็ว่ากันไปแล้วแต่ความคิดเห็นแล้วแต่ประสบการณ์

ก็เชื่อว่าเป็นปู่ฤษีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ
มาแสดงอิทธิฤทธปฏิหารอะไรก็ว่าไปในเรื่องของความเชื่อ
แล้วบางคนก็เห็นด้วยก็มาสาธุสาธุ
เอาเป็นว่าเรายังไม่ฟันทงไม่ตัดสินว่าเป็นรอยเท้าอะไร
แต่ที่แน่ช่างปูนก็คงต้องฉาบปูนใหม่

แต่ปกติเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะคะฉาปูนทีไรลอยเท้าตลอดเลยค่ะ
จริงคุณไม่หมาแมวไก่ก็คนนี่แหละค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ช่างปูนเทใหม่นะคะ